อะแล้วมาดูหมอทำเสน่ห์กันต่อ นะครับอย่างที่ผมโปรยเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับมันมีคลิปนี้ออกมาครับเป็นพิธีปลุกเสกมหาเสน่ห์ ให้ผัวรักผัวหลง นะฮะคราวนี้เนี่ยหมอทำพิธีนะครับ อืมครับ เออค่ะ
ร่ายคาถาอาคมนะฮะที่ฟังแล้วเนี่ยก็งงว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอขณะที่หญิงสาวที่อยู่ในพิธีเนี่ยขอโทษนะครับ อ่าก็ก็เปลือยแล้วก็จะมีแผ่นเงินแผ่นทองแดงเนี่ยนะฮะ วางไว้บนอวัยวะเพศครับ นะให้มันติดกันปันตังให้มันจังปานบวงให้มันห่วงเอาลูกกูคนเดียวนะผูกจิตโมผูกใจพุทธผูกอะไรถ้าให้คำควรยะปันปวน
คิดถึงลูกกูอยู่มิเว้นวาย กูจะเรียกจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายเดินดินกินข้าวต้องแสงพระอาทิตย์พระจันทร์อยู่ในธาตุทั้งห้าคันทั้งสี่ให้หลั่งไหลมาหาลูกกู
ช่วงนี้เพจนี้ดังนะสายไหมต้องรอดครับเขาโพสต์คลิปพิธีปลุกเสกมหาเสน่ห์ผัวรักผัวหลงกราบเช้ากราบเย็นโดยคลิปนี้มีความยาว๒นาที๒๓วินาทีครับหญิงสาวที่นอนทำพิธีอยู่นั้นร่างกายเธอเปลือยเปล่าครับอยู่บนผ้าขาวบนร่างของเธอมีแผ่นเงินแผ่นทองแดงทั้งแบบม้วนและแบบยังไม่ม้วน

จอมขมังเวทเพื่อพิสูจน์ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการทำพิธีทางไสยศาสตร์หรือว่าแค่โดนหลอก เณรแอร์บอกว่าเห็นคลิปนี้มาเป็นเดือนแล้วล่ะนะคุณนักข่าวแต่ไม่รู้ว่าหมอคนไหนเป็นคนทำพิธี พิธีนี้นะเณรแอร์บอกมันเรียกว่าพิธีปลุกเสกตะกรุดณสมสู่หรือว่าตะกรุดเสน่ห์สมสู่ เป็นพิธีเขมร เณรแอร์ว่า ครับ
เข้าใจแต่จุดประสงค์ก็คือต้องการทำตระกุด
ไม่ได้ทำเสน่ห์ให้ผู้หญิงคนนั้นนะ เนรนแอร์อธิบายแบบนี้
เนรนแอร์อธิบายต่อบอกว่าสมัยก่อนก็เคยทำพิธีแบบนี้เหมือนกัน
เป็นความเชื่อที่หลายคนนำมาใช้แล้วก็บอกว่าได้ผลจริง
ยังมีตะกรุดณสมสู่ให้เช่า ไอ้วิธีใช้ผมไม่อ่านแล้วกันแต่ผมอยากจะบอกว่าคนที่เขานิยมใช้ก็จะมีพวกคนอยากมีคู่
คนเจ้าชู้คนทำงานกลางคืนคนเที่ยวกลางคืนชอบพกติดตัว
สรรพคุณก็คือแบบประมาณมหาเสน่ห์มหานิยมขายของดีเอาฟังเนรนแอร์หน่อยฮะ
ตะกรุดณสมสู่ พกติดตัวไปทางมหาเสน่ห์
อือหือ โอ้โหมหาเสน่ห์นะครับ พกติดตัวคนรักคนหลงไหลอยู่แล้ว สรรพคุณ
แต่ที่ไม่ให้เห็นหน้าผู้หญิงที่แก้ผ้าแล้วก็หน้าคนทำพิธีเพราะกลัวถูกจับ
เขาบอกว่าอย่าทำไปเลยเถิดนะให้อยู่ในศีลในธรรมด้วยครับ